คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวคราวโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศกันหน่อยนะคะ
สำหรับในวันนี้ค่ะทีมเก้าก็วิ่งเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะคะ
และแน่นอนก็มีบรรดาดาราจิตอาสานะคะมาร่วมกันวิ่งช่วยรับบริจาคกันหลายต่อหลายคน
และที่ได้รับความสนใจแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดกราดจากประชาชนข้างทางได้มากเลย
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพี่เต๋าสมชายจรดปลายทาง
นี่มาร่วมวิ่งสมทบทุนในครั้งนี้ด้วยนะคะสมชายตั้งแต่หัวจดเท้า
แล้วหน้าเขาเด็กอะหน้าเขาไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
น่ารักมากเลยนะคะและที่มาสมทบต่อในช่วงบ่ายก็คือ

ดิฉันรักมากคนนี้
น่ารักนะแต่ก็ไม่ทิ้งลายสายฮานะครับ
สร้างความคึกคักให้กับพี่น้องประชาชน
และคณะวิ่งกันแบบสุดเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ใช่แค่ยอดบริจาคแล้วก็เสียงเชียร์
จากคนไทยทั้งประเทศเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
หลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย
มาดูยอดประมูลรองเท้าวิ่งของพี่ตูนกันบ้างดีกว่า
ทั้งสี่คู่ตอนนี้นะฮะอัปเดต
ราคาโดยเพจเก้านะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
คู่ราคาสู้กันจนแตะสามล้านบาทแล้ว
มาดูคู่แรกนี่คือคู่แรก

ใต้สุดราคาสูงปรี๊ดเลยคุณ
เพราะว่าเป็นรองเท้าคู่แรกที่ใช้วิ่งในโครงการ
คนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ใช้งานจริงค่ะวิ่งผ่านอำเภอเบตงจังหวัดยะลา

ตอนนี้ราคาประมูลล่าสุดอย่างที่เราเห็น

นี่คู่แรกนะคะไปดูคู่ที่สองกันต่อ
คู่ที่สองมีชื่อว่าสู้
เชียร์ที่ประชาชนทุกที่ทุกจังหวัดร้องตระโกน

ไม่ว่าจะหมดแรงหรือท้อใจ
เพียงได้ยินคำว่าสู้
พี่ตูนก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปนะคะ
ราคาประมูลคู่นี้นะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่หกแสนบาทค่ะ

ไปแล้วสองคู่มาถึงคู่ที่สามกันบ้าง
คู่นี้ใช้ชื่อว่าฝ่าฝน

คือย้อนกลับไปในช่วงแรกของการก้าวคุณ
พายุฝนฟ้าขนองเนี่ยเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะในภาคใต้นะคะ
แต่ถึงฝนจะตกหนักแค่ไหนก็ตาม
พี่ตูนยังคงวิ่งฝ่าสายฝนออกมาพบพี่น้องประชาชน
โดยมีรองเท้าคู่นี้เลยแหละเป็นเพื่อนคู่ใจ
ราคาประมูลของฝ่าฝนคู่นี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้โห ยังไม่หมด

และสุดท้ายคู่ที่สี่มีชื่อว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ที่พยายามจะถ่ายภาพพี่ตูนแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ
ก็เลยพูดติดปากออกมาว่าโอ๊ยพี่ตูนศูนย์ครับพี่ตูนศูนย์แล้ว
ก็กลายเป็นคำยอดฮิตไปทั่วประเทศเลย
ตอนนี้ราคาประมูลล่าสุดคู่นี้นะคะพี่ตูนศูนย์อยู่ที่หกแสนบาทค่ะ

ใช่ค่ะทำให้รวมเงินประมูลสี่คู่ตอนนี้
อย่างที่บอกไปพุ่งสูงไปถึง สาม สามล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วคุณผู้ชม

ซึ่งรายได้จากการประมูลรองเท้านะคะ

จะนำไปสมทบกับโครงการ เก้า คนละเก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนี่แหละค่ะ
แล้วเรามาอัปเดตยอดเงินล่าสุดรวมของโครงการเก้าคนละเก้ากันบ้างนะคะ
วิ่งมาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรแล้วเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรแล้ว
ยอดเงินล่าสุดตอนนี้ค่ะเจ็ดร้อยแปดสิบแปดล้านคุณ
โหจะแตะแปดร้อยล้านแปดร้อยล้านแล้ว
ใช่อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะมุ่งสู่จังหวัดกำแพงเพชรแล้ว
ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศสดเลยที่พี่ตูนกำลังวิ่ง
เอาใจช่วยพี่ตูนด้วยนะ วันนี้วิ่งมาทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ามืดอะคุณ
ใช่ตอนนี้ก็ยังคงวิ่งอยู่นะคะพี่ตูนเนี่ยไม่ได้วิ่งเพื่อใครนะคะ
แต่วิ่งเพื่อพวกเราวิ่งเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งตอนนี้รายได้รวมอย่างที่บอกมันทะลุเป้าที่พี่ตูนเขาตั้งเอาไว้เจ็ดร้อยล้านไปมากแล้ว
ใช่แล้วตอนนี้ราคาการประมูลรองเท้าของพี่ตูนที่สูงลิฟลิ้ว
คุณผู้ชมอย่าคิดว่ามันแค่สูงเฉยนะแต่มันมีมูลค่าทางจิตใจ
คุณผู้ชมยังไงเป็นกำลังใจให้พี่ตูนกันด้วยค่ะ